ส่วนข่าวนี้ค่ะพาไปดูนักร้องสายบุญกันหน่อย
เพราะบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
อยากร้องเพลงบ้างทำไม

นี่กำลังพูดถึงหนุ่มสายบุญคนนี้

บุญหนักขนาดเนี้ยโดนเมาส์เลยจ้ะว่าเป็นนักร้องสายมูหรือเปล่า
ตัวยืนยันนะคะว่าไม่พี่ผมเนี่ยทำตามกำลังเท่านั้นเอง
ตั้งแต่เข้าวงการมาเจ็ดปีเนี่ยนะหนุ่มเต๋าภูสินเนี่ยเขาก็มีทั้งงานเพลง
งานละครแบบต่อเนื่องเลยเนาะกับผลงานล่าสุดเพลงมนรักพระธาตุพนม
คุณผู้ชมค่ะยอดวิวแตะห้าล้านแล้วนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าโอ้โหผมเป็นปลื้มสุดเลยนะคะ
และเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะน่าจะเป็นผลมาจากความตั้งใจในการทำงาน
แต่ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการไหว้พระทำบุญล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
น้องเนี่ยยังเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องในวงการบันเทิงด้วย
ทั้งดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่งเงินเวียงนรมนเน็กนรพล
เดินทางไปทำบุญทอดพระป่าที่วัดหนองสโหน่จังหวัดอุบลราชธานี
วัดบ้านเกิดของคุณทวดคุณผู้ชมทำบุญเยอะขนาดนี้ไม่ไหวเนาะ
โดนเมาส์ว่าเป็นนักร้องสายมูทำบุญหวังผล
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าก็ไม่ติดนะคิดดีทำดีอะ
ไม่อยากให้คนมองว่าเราสายมูเลยนะแต่ว่าคือเราก็ไม่สามารถไปห้ามความคิดของใครได้
ทำแล้วถ้าไม่สบายใจก็อย่าทำเถอะเราทำที่เราไหวก็พอ
คือถ้าเราใช้เงินส่วนตัวเราเนี่ยเราทำเองก็ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เราอยากจะให้คนอื่นช่วยช่วยได้มาทำด้วยกันถ้าเราทำคนเดียวเดี๋ยวเราทำได้
แต่ว่ามันจะมีเคล็ดอะเนาะถ้าทำอาจจะได้ตายไปเฝ้าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
หลายคนนะยังไม่รู้นะว่าก่อนที่หนุ่มเต๋าเขาจะออกอัลบั้มเนี่ยได้เดินทางไปทำบุญกับแม่นางสิริพร
คนนี้ถือว่าเป็นไอดอลในวงการของหนุ่มเต๋าเลยก็ว่าได้อะบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจเป็นไงทำบุญแล้วหน้าตาอิ่มเอิบแบบนี้แหละ
ชอบมากเลยใช่ไหมเพลงนี้ ชอบมากเลยอย่างแรง นะ คุณผู้ชมนะ ชอบมาก คน เหนือคุยกับคนใต้